ขอบคุณครับท่านประธานผมชาดาไทเศษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย

ผมคงจะพูดเรื่องงบประมาณนี่แหละครับอย่างที่เขาพูดกัน
แต่ผมจะพูดไปที่สำนักงบประมาณ

ซึ่งเป็นงบประมาณ ภาพรวม
แต่เรามีเงินกู้หกแสนเก้าหมื่นห้าพันกว่าล้าน

หมายถึงว่าเรามีรายรับ เพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท
เรามีรายรับเพียงสองแสนสี่หมื่นเอ่อสองล้านสี่หมื่นเก้าพันล้านบาท
ปัญหาคือว่าวันนี้งบรายจ่ายประจำ
นี่คือสิ่งที่น่ากลัวและอันตรายที่สุด
ที่สำนักงบประมาณไม่เคยรับผิดชอบ
เรามีรายจ่ายประจำเกินรายได้สองแสนกว่าล้าน

ท่านไปกู้เงินมาหกแสนเก้าหมื่นห้าพันล้าน
เอามาเป็นงบลงทุนเพียงสี่แสนกว่าล้าน

ประจำอีกสองแสนล้าน สำนักงบประมาณปล่อยเหตุการณ์แบบนี้
เกิดขึ้นมาหลายสิบปีงบประมาณแผ่นดินตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย
ห้าสิบสอง เรามีงบหนึ่งล้านล้าน เราก็กู้สี่แสน
วันนี้ ผ่านไปสิบปีสิบสองปี เกิดอะไรขึ้นครับ
เราก็ยังกู้หกแสนแต่รายจ่ายประจำจากหนึ่งล้านล้าน
เป็นสองล้านหกแสนล้านล้านบาท ขึ้นมาล้านกว่าล้าน
มันเป็นสิ่งที่สำนักงบประมาณไม่เคยควบคุมการรายจ่ายประจำ
ซึ่งเป็นของส่วนราชการต่างท่านปล่อยให้งบรายจ่ายประจำ
มันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นจนถึงขั้นต้องกู้มาใช้จ่ายรายจ่ายประจำ
นี่คือหนึ่งขาดวินัยทางการเงินถ้าพูดถึงเรื่องงบประมาณ
มันจะต้องมีกฎหมายเกี่ยวข้องอีกหลายฉบับไม่ว่าจะเป็นพรบงบประมาณ
ไม่ว่าจะเป็นวินัยทางการเงินการคลัง ท่านปรับตัวเลข หลอกมาตลอด
สิบกว่าปีที่ผมเป็นผู้แทนราษฎรมาเหมือนกันทุกปีครับ
แต่สำนักงบประมาณไม่เคยคิดจะทำให้งบแผ่นดินนี้ซึ่งมี เอ่อ
มากพอสมควรกับรายรับของเรา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นล้านล้าน
ซึ่งงบประมาณมากมายแต่เราต้องไปกู้เข้ามา
กู้เข้ามาลงทุน ลงทุนไม่เป็นไรแล้วครับ
สี่แสนกว่าล้านผมไม่ว่าอะไรกู้หกแสนกว่าล้าน
แต่ปัญหาคือว่าไม่ได้เอามาเป็นงบลงทุน ส่วนหนึ่งสองแสนล้าน
เอาไปเป็นรายจ่ายประจำถ้าเป็นบริษัทนะครับเจ๊งไปแล้ว
เรามียกตัวอย่างไงปีหกห้า ปีหกห้าปีหกหก
งบลงทุนเพิ่มขึ้น สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้าน แต่ท่านเชื่อไหมครับ
งบรายจ่ายประจำเพิ่มขึ้น ห้าหมื่นสามพัน กว่าล้าน นี่เพียงปีเดียวนะครับ
นี่คือสิ่งที่น่ากลัวแล้วสิ่งที่สำนักงบประมาณต้องคิดครับ
แล้วผมก็พูดมาตลอดสำนักงบประมาณใช้วิธีการในงบประมาณโดยสังเขปนี้นะครับ
ตัวเลข ไม่ถูกต้องเลยปรับไปปรับมาใช้เมื่อก่อนนี้ปรับตัวเลขเดี๋ยวนี้ปรับข้อความครับ
คำว่าลงทุนงบลงทุนกับงบรายจ่ายเพื่อลงทุนไม่เหมือนกัน
ผมเรียนด้วยความเคารพครับวันนี้สำนักงาน
ผมชี้ไปที่สำนักงบประมาณครับตลอดระยะเวลา
ผมเรียนด้วยความเคารพครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายกหรือท่านรัฐมนตรีทุกท่าน
ท่านคงไม่ได้ดูทุกบาททุกสตางค์แต่คนที่รับผิดชอบวินัยการเงินการคลังที่จะต้องควบคุม
ท่านตัดเก่งมากครับถ้าเป็นงบลงทุนท่านตัดอย่างเดียว
วันนี้ถ้าท่านเอาเงินสองแสนล้านในเรื่องของงบกลางหรืออะไรก็ตาม
ออกมาก็ มาพัฒนาประเทศนี้ได้อีกสองแสนล้านคือเงินซึ่ง ครึ่งหนึ่งของงบลงทุน
ผมพูดมาตลอดกับสำนักงบประมาณนะครับแล้วก็ชี้มาตลอด
ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลก็ตามแต่สำนักงบประมาณไม่เคยที่จะปรับตัวเอง
แล้วก็จะ ให้วินัยงบประมาณสิบกว่าปีที่ผมดูมา
คืองบประมาณแพทเทิร์นเดียวกันหมด ตลอดระยะเวลาหลายปีแล้วไม่มีการปรับ
ในสิ่งที่สมควรปรับ เงินกู้ท่านกู้ได้ครับ
ยังไงท่านก็กู้ได้ท่านปรับตัวเลขไม่ผิดกฎหมายครับ
หกแสนกว่าล้านนี่ยังเหลือเลยครับยังกู้ได้มากกว่านี้อีก
แต่สิ่งหนึ่งที่สำนักงบประมาณไม่เคยคิด ก็คือการทำให้งบประมาณแผ่นดินของประเทศนี้
เป็นงบสมดุลและก็งบเกินดุล ทำได้เป็นอย่างเดียวตลอดระยะเวลาหลายปี
คือทำเพียงแต่ว่า ให้ตัวเลขผ่านไป แต่ละวันแต่ละปี
พูดไปมากๆก็ตัดและอุทัยธานีครับ
งบอุดหนุนปกครองส่วนท้องถิ่น จาก สองร้อยล้านหนึ่งร้อยแปดสิบล้านเหลือเจ็ดสิบล้าน
ไม่เป็นไรครับผมขอบคุณท่านสำนักงบประมาณชาวอุทัยอยู่ได้
ยังไงก็อยู่ได้ครับไม่มีงบประมาณเราก็อยู่ได้
แต่ท่านระวังนะครับสำนักงบประมาณท่านจะอยู่ไม่ได้
เพราะท่านทำผิดกฎหมายหลายเรื่อง
ผมเรียนด้วยความเคารพไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษา
ซึ่งวันนี้เด็กอุทัยธานี เจ็ดพัน กว่าคนครับ ถูกเป็นประชาชนชั้นสอง
แล้วผมเชื่อว่าทั่วประเทศนี้ก็หลายแสนคน
ถ้าต่ำกว่าร้อยยี่สิบโรงเรียนที่มีเด็กต่ำกว่าร้อยยี่สิบก็ ไม่ให้ผอ นะครับ
ไม่ให้ข้าราชการเพิ่มให้แต่งบอุดหนุน
อาคารจะเป็นไม่มีหลังคารั่วยังไงก็ตามปล่อยสภาพ
ปล่อยเด็กพวกนี้เป็นประชาชนชั้นสองไม่ดูแลเรื่องคุณภาพการศึกษา
ตัวเองจัดการศึกษาไม่ดีแทนที่จะปรับปรุงตัวเอง
เหมือนบริษัทหนึ่งครับลูกค้าไม่พอใจกลับไปฆ่าลูกค้า
แทนที่จะปรับและพัฒนาตัวเองให้เกิดประโยชน์
วันนี้ที่อุทัยธานีเห็นเห็นแล้วครับ เจ็ดพัน กว่าคน
ในกระทรวงศึกษากลายเป็นประชาชนวันนี้ประชาชนชั้นสองจริงๆ
น่าอเน็ตอนาจครับเด็กไทย
วันนี้สมาร์ทโฟนหรือเรื่องของเทคโนโลยีเป็นปัจจัยที่ห้า
ของโลกมนุษย์นี้แล้วของมนุษยชาติ
แต่เด็กไทยจะซื้อคอมพิวเตอร์ต้องทอดผ้าป่า
ผมเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับเรียนด้วยความเคารพจริงๆ
งบส่วนอื่นไม่อะไรแต่วันนี้งบการศึกษามันน่าเกลียดครับ
ท่านใจร้ายกับเด็กพวกนี้มาก
ผมฝากกระทรวงศึกษาท่านฝากท่านรัฐมนตรี

วันนี้เด็กแต่ละตำบลเนี่ยนะครับมากมายไม่สามารถที่จะยุบโรงเรียนได้
เมื่อปีห้าเจ็ดให้รถตู้ไปผมจำได้นะครับว่ามากมาย
แต่แทนที่จะเอาไปรับส่งเด็กวันนี้รับส่งเด็กไม่มี

สำนักประหลัดดูแลเรื่องศึกษาธิการจังหวัด
ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยครับงบมากมายจริง
แต่ปล่อยที่จะต้องดูแลเด็กทิ้งแบบ สิ้นความเมตตา
ผมฝากท่านประธานถึงสำนักงบประมาณด้วยครับว่า
ปรับตัวเองสมัยวันนี้ยังมีโอกาสครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นปัญหาวิกฤตของประเทศนี้เกิดขึ้นแน่นอน

ผมชื่นชมส่วนของทีมเศรษฐกิจ ตั้งแต่ท่านสมคิดมาอะไรก็ตามเนี่ยครับ
ผมถือว่าเขามีความสามารถพอสมควร
ที่ทำให้ประเทศนี้ไม่มีปัญหาในภาวะที่เกิดโรคระบาดและ
ในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศเรายังไม่เหมือนบางประเทศ
แต่ถ้าสำนักงบประมาณยังใช้จ่ายเงินอย่างนี้
ใครก็ไม่ไหวแล้วครับให้มือเศรษฐกิจจากไหนมาก็ทำอะไรไม่ได้

ผมธาดาไทเศษครับพรรคภูมิใจไทยครับผม